เรื่องราวของหมัดมวยนะครับนอกเหนือจากศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

นั่นก็คือรายการชิงชำโลกของมวยสากลอาชีพ
ซึ่งอำนาจเกษตรพัฒนานั้นได้มีโอกาสมาชกที่ไทยรัฐเป็นครั้งแรกนะครับ
พร้อมกับเดินหน้าเข้าสู่ห้าไฟล์ประวัติศาสตร์ของเขาก่อนที่จะเลิกชก
ถ้าเกิดว่าไฟล์หลังจากนี้เป็นการล้มแชมป์ทั้งหมดนะครับ

แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะชกสารฝันต่อไป

เมื่อวานมีการประกบคู่กันเรียบร้อยแล้วครับ
ท้าชิงก็เดินทางมาถึงงานแถลงข่าวเลยนะครับ
โดยครั้งนี้ก็มีนายสุวัสดิลิปตาพันลบ

พร้อมด้วยนายวัชระวัชรพลประธานเจ้าที่บริหารธุรกิจ

ร่วมในงานแถลงข่าวงานหัวหิน
ศึกป้องกันแชมป์โลกของสาพันธ์มวยอนาชาติ
ระหว่างอำนาจเกษตรพัฒนาแชมป์โลกชาวไทย

ท้าชิงอันดับสิบชาวญี่ปุ่น

เพื่อป้องกันเข็มขัดในครั้งที่ห้าครับ

ทางเมียโฮลีเนี่ยสามสิบสองย่างสามสิบสามอำนาจเนี่ยสามสิบหกครับ
ก็ชกกันวันที่เจ็ดธันวาคมนี้

แล้วก็ตั้งใจว่าไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ในการปูทาง
ท้าชิงแชมป์กับแชมป์สถาบันอื่นครับ
รูปร่างแล้วก็สูสีนะครับเขา

เพราะดูในที่เขาซ้อมในรายการที่เขาต่อยหมัดอะไรอย่างนี้

เพราะเขาตั้งใจที่จะมาชิงกับเราอยู่แล้ว
แต่เราก็ต้องป้องกันไว้ให้ได้นะครับ
แต่ผมคิดว่า เข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นนี้ก็ต้องอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิม

ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามในช่วงต้นช่วงท้ายจะปิดท้ายว่า
ขัดเส้นนี้ก็จะคงอยู่ที่ประเทศไทยเหมือนเดิมครับ
ก็ติดตามกันได้นะครับไฟล์นี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดในวันจันทร์ที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงหกโมงเย็นครับ